ดูต่อกันที่เรื่องดีกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับวันดีของพุทธกับจุ๋ยนะฮะ
กำลังจะใกล้เข้ามาถึงแล้วกับวันวิวานั่นเองนะคะ
สำหรับลงภาพพรีเวดดิ้งโดยเฉพาะเลย
หวานมากคุณหวานสุด
เพราะว่านอกจากจะมีรูปคู่ในหลากหลายรูปแบบให้ได้
ในที่แต่ละที่อะไรอย่างนี้มันก็จะมีความเรียวมันจะมีความรู้สึก
มีโมเมนต์ที่มันแบบแตกต่างกันมันมีเยอะมาก
แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้ามันลงไอจีเราอย่างเดียวอะ

คือถ้าเกิดว่า ใครอยากดูโมเมนต์แบบหวาน
โมเมนต์ที่ที่ไม่ไม่ได้เห็นบ่อยๆ